เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ ใครผิดใครถูก
โอ้ยอีกนิดเดียวอะ เอาละครับ
เขาจะล่อกันแล้วนะครับ อ่าดู

คนไทยด้วยกันครับ คุยคุยกันได้ครับ

นะครับ ดูแล โอ้ยพ่อพ่อถอยรถ ยังจะล่อผมอีกแล้วครับ เอ้ย อยู่แล้ว

นะฮะได้พูดถึงการก่อเหตุที่จังหวัดยะลาว่า ดูครับดูครับ
พี่น้อง วิธีกับฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากยิ่ง ขึ้นก็ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการ ดู ครับดูครับ ดูดูดูดูพ่อไปถูกเกาะรถอยู่บนนู้นอะ ดูครับเกาะหน้ารถไปแล้วนะครับ
โอ้ยลองดู ระหว่างการ ดูนะครับดูนะครับ ไม่ใช่ถ่ายหนังนะครับ ก็
คนไทยด้วยกันนะครับ คุยค่อยคุยกันนะครับ
รถคันนั้นมันก็ไม่ยอมไม่ยอมจอด
โทรแจ้งตำรวจไหมเนี่ย
เฮ้ยมันบินมาฝั่งนี้ป่ะพ่อ เออดิ
ยังขึ้นไปบนรถวะ ก็เลยไงมันปีนอยู่ เฮ้ย

เข้าไปในรถมึงเชี่ยเดี๋ยวชนคนอื่นนะมึง
มันปีนหน้ารถกันอยู่นะครับตอนนี้ เออ รถคันอื่นจะซวยด้วยสิ เออ
ดูครับดูครับ กลัวคนอื่นจะได้รับความเดือดร้อนไปด้วยนะครับ